ส่วนศึกยูโร สองพันสิบหก นะครับ ในค่ำคืนนี้จะหาอีกหนึ่งทีมเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ
เจอกับทีมชาติโปรตุเกสในค่ำคืนนี้เป็นการเจอกันของเยอรมนีกับทีมชาติฝรั่งเศสเจ้าภาพ
ความพร้อมของทั้งคู่เป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ก่อนอื่นนะครับไปดูสถิติจากเกมเมื่อคืนกันก่อน
ก็ช่วยให้ประตูเกตครับชนะเวลส์ไปสองประตูต่อศูนย์ก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ในศึกยูโรได้เป็นครั้งที่สองต่อจากปี สองพันสี่ นะครับ
ครั้งนั้นเนี่ยโปรตูเกตเป็นเจ้าภาพยูโรนะครับแล้วก็เข้าชิงกับทีมชาติกรีซ
แต่สุดท้ายเป็นพระรองครับแพ้ให้กับกริสไปแบบพลิกล็อกศูนย์ประตูต่อหนึ่งครั้งนี้
ก็ได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เขาเนี่ยลงเล่นมากที่สุด ยี่สิบ นัดแล้วยิงไป เก้า ประตูสูงสุด
แล้วก็ยังทำประตูในรอบสุดท้าย สี่ สมัยติดต่อกันอีกด้วย
และถือว่ายิงประตูสูงสุดถ้าหากนับตั้งแต่รอบคัดเลือก
และรอบสุดท้ายจำนวน ยี่สิบเก้า ประตูครับ
รั้งดาวสันโวอันดับสองที่มีโอกาสแซงอองตวนกริสมันของฝรั่งเศส

หากว่าเขานั้นยิงเพิ่มในรอบชิงชนะเลิศได้นะครับ
โปรตูเกตนะครับจะไปรอพบผู้ชนะระหว่างเยอรมนีกับฝรั่งเศส
เจ้าภาพนะครับที่จะลงเตะในคืนนี้เวลาตีสองโดย ยี่สิบเจ็ด นัดที่เคยพบกัน
เยอรมนีครับชนะไปเก้าเสมอหกและฝรั่งเศสชนะไปสิบสองนะครับ
เกมในวันนี้นะครับในค่ำคืนนี้เยอรมนีจะขาดมัสฮูเมลประการหลังที่ติดโทษแบน
เจ็บยาวครับหมดสิทธิ์ช่วยทีมในทวนาเมนต์นี้แล้ว
ส่วนทางด้านเจ้าภาพฝรั่งเศสครับเกมนี้จะได้อดิลรามี่และเอ็นโกโลกองเต้พ้นโทษแบนกลับมานะครับ
ส่วนแนวรุกก็จะอยู่กันครบครับทั้งปอป็อกบา ดิมิทรี ปาเยต โอลิวิเย ชิรู และอองตวนกริสมานครับ
ไปดูทีเด็ดของพวกเขากันหน่อยนะครับเจ้าฟ้าฝรั่งเศสในค่ำคืนนี้ครับ
ต้องจับตามองไปที่อองตวนกริสมานนี่แหละครับที่ตอนนี้รั้งตำแหน่งดาวซันโวของศึกยูโร สองพันสิบหก อยู่นะครับ
ปกติเขาจะอยู่ริมเส้นแต่ว่าเกมในค่ำคืนนี้ทีเด็ดของเขาก็คือหากว่าหุบเข้ามาตรงกลางเมื่อไหร่
เขาจะเล่นด้วยการรอบอลจังหวะสองจากโอริวิเยชิลูนะครับที่จะเบิ้ลต่อบอลให้
หรือไม่ก็จะต่อปล่อยหลอกให้กับกริสมันที่จะเติมวิ่งทะลุเข้าไปแล้วก็สอดแทรกขึ้นไปทำประตู
เหมือนกับที่เคยฉีกแนวรับของไอซ์แลนด์แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์ ห้าต่อ สอง ครับ
ซึ่งหากเยอรมนีวันนี้นะครับใช้แผงหลังสี่คนมีสิทธิ์นะครับที่จะโดนทะลุทะลวงได้เหมือนกัน
อาจจะต้องกลับมาปรับใช้ระบบหลังสามคนในเกมที่เจอกับอิตาลีในรอบที่แล้วนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากเกมนั้นยืดเยื้อจนต้องดวนจุดโทษตัดสินนะครับ
ต้องบอกเลยว่าเยอรมันนั้นถือว่าได้เปรียบครับเพราะว่ามีสถิติในการดวนจุดโทษนั้นดีกว่า
เยอรมันนั้นดวนจุดโทษชนะ หก ครั้งจาก เจ็ด ครั้งนะครับ โอกาสชนะสูงถึง แปดสิบห้า
ส่วนฝรั่งเศสนั้นในการดวนจุดโทษชนะแค่ สาม ครั้งจาก หก ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ชนะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งคู่เคยเจอกันล่าสุดในปี สองพันสิบห้า กับเกมอุ่นเครื่อง ฝรั่งเศสนั้นชนะเยอรมนีไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ
ดูยูโรให้สนุกต้องร่วมสนุกกับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับคุณผู้ชมครับ
อย่าลืมร่วมสนุกส่งปรายศนียบัตรมาทายผลกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐว่า
ทีมใดจะเป็นแชมป์ยูโร สองพันสิบหก นะครับ
ชิงรางวัลเนี่ยรวมแล้ว สี่สิบ ล้านบาท
รางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นเงินสดสิบล้านบาท
ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนี้
นะครับภายในเวลาสิบแปดนาฬิกาครับ